กันหน่อยนะคะเป็นกรณีอดีตข้าราชการครูค่ะก่อเหตุใช้อาวุธปืนไปยิงผู้ชาย

แล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
รอยืนมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถามว่าเอ๊ะสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร
คนก่อเหตุบอกว่าปมที่มายิงในวันนี้มันเป็นความแค้นส่วนตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเขาเคยทะเลาะกัน

ทีนี้หนุ่มข้าราชการอดีตข้าราชการครูคนนี้เขากลัวว่า
ฝั่งนู้นจะมาลงมือเขาก็เลยชิงลงมือก่อน

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าบ้านของผู้เสียชีวิต
ตั้งอยู่บริเวณถนนเทศบาล สิบห้า
ด้านหลังบขศตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ผู้ตายก็คือนายมงคลเสนค่ะอายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้ช่วยนักบริหารงานทั่วไปเทศบาลตะบนศรีสงครามค่ะ
คือสภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ตามร่างกายรวมแล้วก็สักประมาณสิบเอ็ดนัด
ที่จุดเกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรตกอยู่อีก สิบเอ็ด ปลอก
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนมือปืนก็หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจก็คือนายโชคชัยสุกเกษมอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นอดีตข้าราชการครูเนี่ยคุณผู้ชมมือปืนคนนี้นะ ค่ะ
เป็นอดีตข้าราชการครูแล้วก็เป็นชาวสวนยางพารา
และมีบ้านเนี่ยคือติดอยู่กับผู้ตายด้วยคือเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละค่ะ
จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

ตำรวจเขาก็เลยเก็บอาวุธปืนอันนี้ไปตรวจสอบนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสง่าอินสาธรณ์รองผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรศรีสงครามบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
สาเหตุเกิดจากปัญหาความแค้นส่วนตัวที่สะสมมานานนานหลายปี
เพราะผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตมีบ้านติดกัน
เคยมีปัญหามีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำเช่น
เช่นอะไรบ้างเช่นบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เลี้ยงไก่ชนหลายตัวทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
จนเกิดเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง

เขาข่มขู่กันไปข่มขู่กันมาบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
สุดท้ายแล้วก็ตายจริงเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาก็เลยเกิดอาการเครียด
และคิดว่าจะถูกทำร้ายตลอดเวลา
จึงตัดสินใจก่อเหตุปิดบัญชีแค้นชิงลงมือซะก่อนเลย
โดยก่อนเกิดเหตุได้ส่งลูกไปโรงเรียน
แล้วก็กลับมาถึงบ้านพบผู้เสียชีวิตที่หน้าบ้าน
จึงชักอาวุธปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยกระหน่ำยิงเข้าไปหมดแมกกาซีนเลยอะค่ะ

เบื้องต้นตรวจสอบปืนมีใบอนุญาตนะคะ
จึงควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
โดยตั้งข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะ

ให้ผู้ต้องหาไปชี้จุดก่อเหตุไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคราวต่อไปด้วย